อ้าวนี่เป็นคำถามแบบแทรกเข้ามาใหม่เลยเหรอคะ?

มันคำถามคำตอบไม่ถูกใจทางบ้าน ค่ะ

ถ้าตอบไม่ตามความจริง คุณจะโดนลงโทษ

อะไรนะ ถ้าถ้า อะไรนะถ้าถ้าถ้าไม่ตอบ จดจด จดจด ถ้าตอบ

เฮ้ย
ถ้าไม่ตอบอะโดนลงโทษแต่ถ้าตอบอะโดนไล่ออก

มันไม่เรื้อรัง เออ อันนั้นมันยาวมันจะอยู่ในวง

ว่าแล้วพี่ ปาล์มถามมาแน่ ถ้า ถ้า
ป๊บนึงนะ ถ้า คุณตอบแล้ว โอเคอะถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง ไม่สนใจคำตอบที่ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ อ่า ไม่สนใจอ่า
แต่คุณต้องตอบให้ถูกใจแฟนรายการ อ๋อ

มีคนที่รู้ใจที่คุยและไปเดทกัน

ยาวอย่างนี้เลยเหรอคะ ยาวยาว specific มากเลยอะ ทางบ้าน

เห็นความจริงใจในสายตาหนูใช่ไหมคะ อ่า
ค่ะ ก็มีตามคุณตอบคุณหนี โอ้ยตัวนี้นี่ไม่ต้องห่วง

เอ้าดูบอลแบบแฟร์มีแฟนหรือยัง

เออเท่านั้นแหละเท่านั้นเลย ใช่ เออถ้า

ไม่มีค่ะโสดมาก

มีมีแล้วค่ะ พี่ปามีลูกแล้วไม่ใช่เหรอคะ ลูกสองเลยนะคะ หนูได้ข่าว มา ใช่เออโอเคโอ เคเคลียร์นะ

มาโอเคนั่นคือชูชูเกมปาร์ตี้ของเรา เอาวิเคราะห์ก่อน